เดี๋ยวก็มาตาม

โอ้ดูนะพี่เห็นไหมเล็ก
แต่มันสามารถพิสูจน์ได้เนาะ
ก็ขอให้มาพิสูจน์เองเนาะ

อันนี้มันถึงมีล้อตี

ไม่ได้มันอึด เนี่ย เวลา เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะมี สังเกตนะ เออ เนี่ย ความปาฏิหาริย์เนาะ อืมเนี่ย ที่ท่านอยู่

มันวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างคือพออิ่มหู

นั่น ยังก็ เนี่ยเนี่ย เออมัน
อันจะเออ อันนี้เนาะ

ลูกกิ้งขึ้นหมดเลย เออมันมัน

ทั้งหลายไปแล้ว ตะกัวสังกะสีนี่เนาะ สังกะสีนี่เนาะแล้วก็ลูกกิ้งขึ้นนี่ กับนี่ก็ตะกัวครับ นั่นท่าน เออเออ
มีกุจุดนะมีเปิดเปิดวิ่งไปทั่วนะ ถ้าตรงไหนถ้าโดนแล้วก็